เนี่ยคุณผู้ชม ที่วงวงแดงๆอยู่เนี่ยคือ อุ้ยขึ้นเร็วมากเลยอะ
จริงพอน้ำแข็งเข้าไปดูคลิปเต็มนะ
แค่แบบระยะเวลาคลิปเป็นหลักแบบนาทีใช่ป่ะ
ตัวเลขแบบขึ้นอยู่เรื่อยไม่ถึงนาทีมิเตอร์ก็ขึ้นแล้วอะค่ะ
ปกติเวลามิเตอร์มันจะขึ้นเร็วเมื่อรถวิ่งเร็วมากใช่ไหม

มันไอ้นี่เปล่าได้พลังของเครื่องบินอะไรมาเปล่า

แล้วดูสิดูสิคือเห็นข้างนอกไหมว่าฝนตก
คือพอฝนตกรถมันก็ไม่ได้เร็วมากอยู่แล้ว

ใช่แต่ท้ายที่สุดเบ็ดเสร็จที่เธอจ่ายไป
เกือบเกือบสามร้อยนะสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท

เธอบอกว่าขอลงที่พระรามเก้า
เห็นแล้วถ้าเกิดว่าไปถึงปลายทางเนี่ยจุกๆแน่ๆเลยค่ะ
ซึ่งเธอเล่าให้ฟังว่าเธอขึ้นแท็กซี่มาจากสุวรรณภูมิ

เริ่มสังเกตว่าเฮ้ยทำไมมิเตอร์มันขึ้นเร็วมาก
เพราะว่าเธอบอกว่าเรานั่งออกจากสุวรรณภูมิมาไม่ถึงสิบนาที

เพราะเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วแต่มิเตอร์ขึ้น
คือเธอบอกว่าที่เธอบอกไงค่าทางด่วนยี่สิบห้า

ตอนแรกไม่ทันสังเกตพอมาเห็นปุ๊บมิเตอร์มันขึ้นเร็วมาก

สุดท้ายจ่ายไป สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
เธอยังไม่โทษหรอกว่ามันเป็นการโกงมิเตอร์
เพราะว่าเอาจริงตัวเธอก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไร
อาจจะเป็นเอ๊ะพอมิเตอร์เสียหรือเปล่า

หรือแจ้งทางสุวรรณภูมิให้เขาตรวจสอบ
เพราะว่าแค่ที่ถ่ายมาเนี่ยเอาจริงนาทีกว่าที่เข้าไปดู
ตัวเลขเขยิบขึ้นไปเกือบยี่สิบบาทมันไม่ถูกแน่
มิเตอร์เสียเหรอมิเตอร์เทอร์โบเหรอก็คือ
คุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวต้องให้ขนส่งตรวจสอบใช่ไหมมีคนไปทักเธอว่าแบบเอาไปแจ้งขนส่งจีเอามาลงทำไมคือเธอบอกว่าตัวเธอไม่แน่ใจอ่า
แค่อยากเอามาลงไว้เพื่อถามความคิดเห็นของคนอื่นๆ เผื่อเคยมาใช้เออเผื่อเคยใช้บริการรถแท็กซี่แล้วเจอปัญหาแบบนี้ไหมอืมคือค่าโดยสารทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ตัดค่าทางด่วนไป

เราสตาร์ทสามสิบห้าบาทใช่ไหม
จากสุวรรณภูมิไปพระรามเก้านี่สองร้อย

อาจจะต้องไม่แน่ใจพี่เขาจดทะเบียนรถไว้หรือเปล่า

ส่งให้กรมขนส่งตรวจสอบหน่อยนะ